ดับถ่านไฟเข่ากันแล้วกับคุณผู้ชมค่ะ

เราเลยหาวิธีที่จะทำให้ชะนีต่าง

ฉันเนี่ยนะจะเอาดัมเบลเนี่ยนะคะ
มาทำท่าเขาเรียกว่าท่ากายบริหาร

ไม่มีเหนียงไม่มีความยานตรงนี้ไง

หุ่นเสียเปรียเวอร์
หุ่นเสียเปรียวเวอร์สัปดาห์นี้ยังอยู่กับการ weight training ค่ะ
และวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาลดไขมันส่วนเกินที่แขน
กับการลดท้องแขนที่ย้วยออกไป
ด้วยท่าทีที่สามารถทำตามได้ง่ายๆ
สามารถใช้ขวดน้ำแทนได้นะจ๊ะ

ไปดูกันดีกว่าค่ะ อ่านะครับ
สำหรับในการยก weight training วันนี้เรา
ใช่ค่ะ อันนี้อยากถามครูว่า

ค่ะสำหรับการเริ่มต้นของผู้หญิงนะคะ
อันนี้คือสำหรับคนเริ่มต้นให้ใช้น้ำหนักที่
สองจุดห้า ใช้น้ำหนักที่ สองจุดห้า เพราะว่าเราจะไม่ยกหนักมาก
เพราะว่าถ้าเราจะเล่นในเรื่องของการกระชับสัดส่วนอย่าง เงี้ยค่ะ ค่ะ

เยอะๆ ค่ะเน้น จำนวนครั้งในการยกนะคะ ค่ะ เน้นจำนวนเอา ค่ะ
แล้วก็งอแขนขึ้นเล็กน้อยนะครับก่อนบริหาร

ต้องสังเกตนะครับเราจะขยับแต่ ท่อนแขนนะฮะ
โดยที่ข้อศอกเราไม่ขยับนะครับ
ถ้าข้อศอกขยับอย่างนี้ หรือว่า เล่นแล้วแตกอย่างนี้ถือว่าผิดนะครับ

แล้วก็การหายใจนะครับสำคัญมากนะครับผม

ใช้แรงในการยกส่วนพอผ่อนหายใจเข้า
อ้าว งอแขนขึ้นเล็กน้อยแล้วยกขึ้นแบบนี้เลย
สาม อะอะแต่อย่าลืมนะคะ
ข้อศอกห้ามขยับเด็ดขาด เดี๋ยวจะผิดวิธีนะจ๊ะ
เริ่มค่ะ สิบห้าถึงยี่สิบ ครั้ง ปฏิบัติ สำหรับท่าที่สองนะครับต่อจากท่า bicep
การท่าเริ่มจากท่าพร้อมวิดพื้นนะครับ
แล้วก็สิ่งที่ต้องทำนะครับ เกร็งลำตัวนะ
อย่าให้ก้นโด่งแล้วก็เอาข้อศอกนะครับ
นับหนึ่งนะครับอีกสองครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สอง หนึ่ง สอง สาม สามครับผม
อะทีนี้ทำพร้อมกันนะครับห้าครั้ง ครับไป
ได้ทั้งแขนเรียวงาม ได้ทั้งหน้าท้องสุดแบน โปรโมชั่นความเพรียวดีขนาดเนี้ย
ทำตามสิคะรออะไร
อย่าย่อท้อค่ะ นับไป
ท่านี้นะคะจะได้ในเรื่องของไตรเซปนะคะ ด้านหลังเลย
ค่ะเรามาเริ่มดูท่ากันเลยนะคะ ครับ
ถ้าไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ สามารถใช้เก้าอี้ที่บ้านได้นะครับ
โดยที่ความสูงประมาณหัวเข่านะครับ

เสร็จแล้ว ย่อแขนลงไป

ตัวจะไม่ออกห่างเบาะอย่างนี้นะคะ

อ่าเก็บขาเข้ามานิดนึงนะคะ

ใช่แต่พยายามย่อให้แขนท่อนแขนด้านบนนะครับเก้าสิบ

คุณแม่บ้านค่ะลากเก้าอี้มาทำพร้อมกันค่ะ

จับเก้าอี้ เหยียดขาตรง
ย่อตัวลงศอกงอ เก้าสิบ องศา
อย่าลืมนะคะ ห้ามเอาตัวออกห่างเบาะจ้า
ปฏิบัติ สิบห้า ครั้ง เริ่มเลยค่ะ
ท่านี้นะคะจะช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายแขน
อย่างแรกเลยนะคะเราจะเหวี่ยงแขนพร้อมกระโดด
จ้ำ จ้ำ จ้ำ แขนไป ด้านหน้า

แต่ว่าไม่แนะนำให้ลงส้นเท้า

เพื่อที่การ balance น้ำหนักนะคะ
เพื่อที่ไม่ให้น้ำหนักกระแทกหัวเข่านะคะ

เรามาเติมความสนุกกับการลดท้องแขน
ด้วยท่านี้ค่ะคุณแม่บ้านค่ะ เอาเริ่มค่ะ

ขามาข้างหน้านะคะ แล้วก็ข้างหลังเป็นตัวถีบไว้นะคะ

เราจะได้ ไตรเซป
ตั้งศอกขึ้นแล้วเหวี่ยงเลยจ้าเหวี่ยงแขนไปด้านหลังนะเธอ
ที่สำคัญศอกด้านบนห้ามเหวี่ยงตามนะคะ
ล็อกศอกไว้แน่นๆ แล้วเริ่มกันค่ะ
ค่ะก็จบไปอีกคลาสหนึ่งแล้วนะคะสำหรับการเล่นต้นแขนนะคะ

การกินก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับของการลดไขมันเพิ่มกล้ามเนื้อต่างๆ
อย่าเพิ่งไปโฟกัสแต่ว่าเราจะออกกำลังกาย
แต่เราไม่คุมอาหารอันนั้นไม่ได้ครับผม
ใช่ค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้
ในการลดต้นแขนหน้าแขนนะคะ ก็ได้จบลงแล้ว
แล้วเรามา เจอกันสัปดาห์หน้านะคะว่าเราจะเรียนอะไรต่อนะคะสำหรับวันนี้นะ ค่ะ

ฉันว่าเริ่มมาแล้วเธอดูสิ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วโอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้ว

โอ้โห นี่ ตีก่อนตีก่อนตะคริวจะได้ แตกโอ้ ตาย แล้ว
ตะคริวบ้านไก่ตะคริวบ้านไก่แตก
ก โอ้ตายแล้วตายแล้ว

โอ้โห เทรนเนอร์เขาก็บอกแล้วว่าก่อนที่เราเนี่ยนะ
จะแบบยกอะไรแบบนี้มันต้องแบบยืดเส้นยืดสายก่อน

เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะคะกล้ามเนื้อจะบาดเจ็บได้ค่ะ
จริงด้วยอะจริงด้วยอย่าหักโหมนะคุณผู้ชม
แต่ถ้าคุณผู้ชมนะคะดูไม่ทันค่ะอยากจะทำตามเนี่ยนะคะ
ก็สามารถไปดูย้อนหลังกันได้เลยค่ะ ทาง YouTube นะคะ
Search ไปเลยค่ะว่าแม่บ้านประจันบานนะคะ
หรือว่าดูกันได้ทางเว็บไซต์ไทยรัฐทีวีค่ะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้
วันจันทร์หน้าเราก็ยังอยู่กับเวทเทรนนิ่งกันอยู่นะจ๊ะ
ต้องบอกว่าเราเนี่ยมาฝากนี่มีแต่ท่าง่าย

แต่ว่าวันนี้ค่ะหมดเวลาฟิตหุ่นกันแล้วนะคะ
พรุ่งนี้ค่ะเราจะชวนคุณผู้ชมนะคะมาสวยประหยัดกันค่ะ

จะเป็นอะไรนั้นก็ต้องติดตามกันเหมือนกันค่ะ
พาเที่ยวพากินแบบสบายกระเป๋าแบบนี้นะคะ

ใช่แล้วอยากให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆจังเลย

สามารถไปเม้าท์มอยซอยยัวกันต่อได้เลยค่ะ

สวัสดีค่ะ